ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องลับใต้ดิน หกสิบ ไทส่วนของวัดหวังต้าเซียนนะครับ
Unseen ฮ่องกงเปลี่ยนปีชงให้เป็นปีชิวครับ
ได้ดูแล้วนะครับจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราจะมาดูปีนักษัตริย์ของตัวเองว่า
ปีคศของเราที่เกิดกับปีนักษัตริย์
เรามีองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะหมายเลขใด
ผมเกิดปีหมูก็คือ ตัวนี้นะครับ
หมายเลขไพ่สวยคือ สี่สิบแปด นะฮะ
เมื่อเราทราบแล้วเราก็จะ เข้าไปกราบขอพรด้วยกัน
เชิญเลยครับ
วันนี้นะครับเราจะบอกกันคิดสิ่งที่สำคัญ
ตอนนี้นะครับเราจะมาทำพิธีที่สำคัญนั่นก็คือ เรา ทำบุญสามร้อยเหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็จะนำกระดาษแผ่นนี้นะครับ เพื่อไปทำพิธีอันเป็นมงคลนะครับ
หรือพระเก่งนั่นเองนะครับ ที่ นักพจน์ด้านหน้าขององค์สมเด็จพระนุตตรธรรมาจารย์ครับ
กำลังเขียน ชื่อหวังเต๋อเสียน หรือว่าหว่องที่เขาบอกว่าเป็น ตระกูลใหญ่
หรือว่าจักรพรรดิให้กับเรา แล้วก็จะทำพิธีสวดให้กับเรา
เฉพาะต่อคนคนต่อคน
ดอกไม้ ไฟ น้ำและผลไม้ เป็นตัวแทนของน้ำ ไม้ ไฟ ดิน และก็ทองห้าธาตุนะครับ
ซึ่งเราก็สามารถนำมาแล้วก็มาถวายได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อความเป็นมงคล อ๋อครับครับ
ตอนนี้กำลังรอเพื่อที่จะทำพิธีโดยท่านนักพจน์ใหญ่นะครับ
จะได้ประกอบพิธีในการสวดนะครับพระเก่งเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราครับ
อันนี้นะครับเราจะต้องเอายันอันนี้ที่นักพจน์เขียนนะครับ
ก็คือหนำเกงปัดเต๋านะฮะ
ลงไปที่ด้านนี้
อันนี้เป็นพิธีสำคัญให้ปกปักรักษาดูแลเรา
แสงไฟก็จะสาดส่องขึ้นมา มีควันขึ้นด้วย
อธิษฐานจิตเสร็จแล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีครับ
ถ้ามีโอกาสก็เชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ได้เข้ามาที่ห้องลับใต้ดิน หกสิบ ไทสวยเอี๊ยะ

อันซีนฮ่องกงเปลี่ยนปีชงให้เป็นปีชิว
ที่ห้องลับใต้ดิน หกสิบ ไทยสวยเอียครับ